ไปดูข่าวนี้ครับตำรวจสนตลิ่งชันเนี่ยจับคนร้ายที่ชิงทรัพย์ชาวบ้านนะครับ
ตอนอย่างที่คุณพระราพรบอกมันคิดได้ยังไง
คือไปชิงทรัพย์เขาตอนเขารอตักบาทเช้ามืดอะ
เนี่ย เขายืนรอนะครับรอพระมาบินทบาทกันอยู่
เหตุเกิด ยี่สิบสอง มกราคมตีห้า
ครึ่งฮะกล้องวงจรปิดจับภาพขณะที่นางสาวสลัญญาพวงมณีอายุหกสิบแปดปี
กับนางประพากรเจริญอภิวัฒน์อายุหกสิบปีน้องสาว
ยืนรอตักบาทพระที่หน้าหมู่บ้านมหาดไทยสองถนนสุขาพิบาลบางระมาดซอยสิบเอ็ด
เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครมันวนรถมาแล้ว

คนร้ายสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินขาวสวมหมวกกระน็อกแบบเต็มใบสีดำ
ขี่รถจักรยานยนต์มานะครับไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เนี่ยครับวนรถมาแล้ว แล้วเข้ามาหานางสลัญญาบอกว่า
มารับย่ามพระ แล้วถามว่ามาใส่บาททุกวันใช่ไหม
จากนั้นก็ชักมีดครับชักมีดยาวประมาณหกนิ้ว
แทงเข้าที่ท้องของนางสาวสลัญญาคุณผู้ชม

เนี่ยฮะจากนั้นก็เกิดเหตุชุนละมุนนะครับ
ทำให้นางสรรญาเนี่ยถูกมีดบาดที่นิ้วก้อย
นี่ครับคุณผู้ชมจังหวะยื้อแย่งฮะจังหวะยื้อแย่งครับ

อาหารที่จะตักบาทพระตกเกลือนแตกกระจายหมด
สร้อยเงินน้ำหนักหนึ่งบาทติดมือไป
แล้วก็มีจี้เงินตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
พี่สลัญญาเข้าแจ้งความที่สนตลิ่งชัน
ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดและเส้นทางที่หลบหนี
ทำให้รู้ว่าคนร้ายเนี่ยอยู่บ้านเช่าไม่มีเลขที่ที่ถนนราชมนตรีเขตภาษีเจริญ
ก็เลยนำกำลังไปจับกลุ่มนายอานนท์มุ่งขอบกลางอายุ สี่สิบสี่ ปีครับนะครับ
มีหมายจับของสารอาญาตลิ่งชันด้วยข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
สอบสวนนายอานนท์นะครับให้การว่าทำงานเป็นรปภโอ้โหเป็นรปภ.
วันเกิดเหตุเพิ่งออกเวรครับช่วงเช้ามืด
เห็นคนออกมายืนใส่บาทนะครับ

หวังอยากจะได้ทรัพย์สินจะเอาเงินไปใช้หนี้พนันออนไลน์
สร้อยเงินที่ได้ไปคิดว่าเป็นสร้อยสเตนเลสนะ

ไม่ได้ตั้งใจ ไฟฟ้ามันโดนทุบ
เขามาจับเขามาจับ
ผู้ชายเขาก็โดน ป้าเขาทุบไหม
ขโมยพวกเครื่องไฟฟ้าพวกเครื่องช่วยหายใจอะไรพวกนั้น ใจแต่ ก็อยากขอโทษจากใจ ทางนู้นก็โดนทางรถทางไปก็โดน เขาเลย สืบนอเขาจับคนที่เรา เป็นอารมณ์ชั่ววูบ
อยากให้ป้าอโหสิให้ผม
อานนท์นายโชคโชนนี่
ประวัติครับปลายปีสองพันร้อยห้าสิบสองก่อเหตุชิงทรัพย
ทำร้ายร่างกายโดยใช้มีดกรีดหน้าผู้เสียหาย
แล้วข่มขืนกระทำชำราวเจ้าทรัพย์
ในท้องที่ของสนสารแดงครับ
ออกจากคุกมาไม่นานก็ก่อเหตุลักษัพในท้องที่สอนอเพชรเกษม
ออกจากคุกมาได้เมื่อปีสองพันร้อยหกสิบห้าปีที่แล้วนี่

นอกจากนี้นะครับมีเหตุคนร้ายนะครับ
ใช้มีดชิงทรัพย์ช่วงเช้ามืดอีกหลายคดี
ในพื้นที่ใกล้เคียงของสนตลิ่งชันสพบางกลวย
หากผู้เสียหายรายใดสงสัยว่าอานนท์เป็นคนก่อเหตุ
ไปดูตัวได้ไปชี้ตัวได้ที่สอนอตลิ่งชันครับ